รถกระบะส่งของพุ่งชนเสาไฟฟ้า

แล้วก็พุ่งเข้ามาที่บ้านนี้กลางวงข้าวเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งนะคะ

เป็นรถส่งของของบริษัทเอกชน
ก็ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง

คือผ่าเข้าไปกลางวงข้าวเลย

เขากำลังล้อมวงกินข้าวเย็นกันอยู่

ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรำนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้นางสมมาตรพิทักษ์สงฆ์อายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านเนี่ยโดนรถชนแบบอย่างแรงค่ะคุณผู้ชมร่างเนี่ยนะถูกลากไปติดใต้ท้องรถแล้วก็เสียชีวิต
ที่เกิดเหตุส่วนคนอื่นในครอบครัวก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ

คนขับรถคือนายธินกรเชียรำอายุยี่สิบเจ็ดปี
ก็ถูกตำรวจเอาตัวไปสอบสวน

เพราะว่าคุณผู้ชมฟังนะ
เขาบอกว่าเขาเห็นเงาดำวิ่งตัดหน้า

ทำให้รถเสียหลักชนข้ามเลน

ส่วนทางด้านสามีของผู้ตายคือ

เล่าให้ฟังว่าช่วงสักประมาณหนึ่งทุ่ม
หลังจากกลับมาจากขายผักผลไม้ที่ตลาดนัด

อากาศดีชวนเมียชวนลูกชายชวนพ่อตา
เอามานั่งกินข้าวกันหน้าบ้านละกันสูดอากาศ
ตอนที่นั่งล้อมวงกินข้าวกันสี่คนเนี่ย

ได้ยินเสียงดังเลยคือชนเสาไฟฟ้าก่อน
แล้วทะลุรั้วเหล็กเข้ามาที่หน้าบ้าน

ทุกคนไม่มีใครตั้งตัวได้ทันเลยค่ะคุณผู้ชม
ดูสิคือนายบัวขาวนี่ก็เจ็บนะ
มีแผลตรงคิ้วตามใบหน้า
ซึ่งนายบัวขาวแล้วก็ภรรยารวมถึงลูกชายเนี่ย
โดนกระบะชนอัดติดกับตัวรถเลยค่ะ
ตอนตั้งสติได้ก็พยายามประคองตัวเองขึ้นมา
หัวแตกนะคะมือฉีกขาด

หลังจากนั้นนายบัวขาวก็เป็นห่วงภรรยาไงคะ
ไปตามหาภรรยาร่างติดอยู่ใต้ท้องรถเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยไม่คิดว่าอยู่ที่บ้านแท้

อยากให้คนขับแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
รวมถึงฝากเตือนสติคนที่ขับขี่รถทุกคนด้วยนะคะ
อย่าประมาทเพราะไม่งั้นจะเกิดความสูญเสีย
แบบที่ครอบครัวนายบัวขาวสูญเสียนะคะ
บัวขาวบอกว่าโชคดีที่ลูกของเขาซึ่งอายุหกขวบเองนะ

ตายังมีสติตอนรถมันพุ่งมา